หลังจากที่กระแสละครเรื่องนี้ดังมาก
ทำให้การท่องเที่ยวที่จังหวัดพระนครศรียุธยานั้นคึกคักทีเดียว
โดยเฉพาะตามวัดวาอารามตามแหล่งโบราณสถานต่าง

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราลงพื้นที่ไปที่จังหวัดพระนครศรียุธยานะครับ
ไปตามรอยสถานที่ถ่ายทำละครดังเรื่องบุภเพสันนิวาส
วัดที่เป็นฉากหลักสำคัญภายในเรื่องนะครับก็คือวัดชัยวัฒนาราม
เป็นโบราณสถานสำคัญแห่งหนึ่งในสมัยยุธยาตอนปลายนะครับ
วัดนี้นี่สวยงามมากนะฮะผมก็เคยไปมาแล้วนะครับแล้วก็ใหญ่มากนะครับ
มีประชาชนมีนักท่องเที่ยวมาเยอะแยะไปหมดต่างแต่งกายชุดไทยตามยุคสมัยต่างนะครับ
ก็มาตามรอยมาถ่ายรูปกับสถานที่ในละครนะฮะมาสัมผัสสถานที่จริงกัน
ส่วนใหญ่ก็มากันเป็นครอบครัวนะครับมากันเป็นหมู่คณะ
หลายคนยอมรับว่ามาก็เพราะกระแสของละครนี่แหละ จึงทำให้อยากมาเที่ยวชมรวมถึงรู้สึกดีมาก
ที่ได้ใส่ชุดไทยมาเที่ยวโบราณสถานเพราะนอกจากได้ถ่ายรูปสวยแล้ว
ยังได้เรียนรู้แหล่งโบราณสถานที่สำคัญต่างของไทยด้วย
หลายคนเขาก็แต่งมาคล้ายกันครับก็มีส่วนด้วยครับผมเพราะเรา
เราจะได้เห็นเนื้อผ้าในสมัยก่อนหรือว่าที่เขามาประยุกต์ใช้ในปัจจุบันที่คล้ายกับสมัยก่อนอะไรอย่างนี้ด้วยครับ
ก็ชอบด้วยยังมีมาขอถ่ายรูปกันด้วยนะคะแล้วนานทีได้ใส่เนี่ยมันคุ้มมากจริงค่ะ
แม่สวยๆกันทุกคนเลย นะฮะแล้วบรรยากาศของร้านค้าต่างๆที่อยู่ในพื้นที่พระนครศรีอยุธยานะคุณเขียนมาสอน ใช่ค่ะ
ดูฮะบรรยากาศของชาวบ้านในชุมชนโดยรอบวัดชัยวัฒนารามก็คึกคักไม่แพ้กันนะครับก็พยายามจะใช้ช่องทางนี้เป็นโอกาสในการหารายได้เสริมนะครับ
อย่างเจ้าของร้านขายก๋วยเตี๋ยวที่วัดชัยวัฒนารามบอกว่าเดิมเขาขายก๋วยเตี๋ยวอยู่ข้างวัดมานานแล้วพอกระแสละครเรื่องนี้ดังมากคนมาเที่ยววัดมากขึ้น
และทุกคนที่มาส่วนใหญ่ก็ต้องการแต่งกายด้วยชุดไทย ค่ะ บางคนก็หาลำบากจะหอบหิ้วมาจากที่
ราคาชุดละ สองร้อย บาท พร้อมแต่งหน้าทำผมด้วยนะ เพิ่มรายได้ให้เขาถึงวันละ ห้าพัน
บาทนะครับ ผมจะขายอาหารตามสั่งกับก๋วยเตี๋ยวเรือ
ก็ไอศกรีมพวกนี้ก็มาทีหลัง ก็มามาใกล้ๆกันนั่นแหละ
อืมค่ะเห็นว่าได้เอาชุดไทยมาให้เช่าด้วยอันนี้เป็นรายได้
ใช่ครับรายได้เสริมว่าเพราะว่าคนเนี่ย
อ่ามา ท่องเที่ยวไม่มีชุดมาใช่ไหมก็ทางนี้ก็บริการ
ตลอดนะ เราให้เช่าชุดเท่าไหร่คะ นี่ ชุดละ ชุดละสองร้อยแต่งหน้าเรียบร้อยใช่ไหม อ่าออกเดิ

เดี๋ยวพาไปดูร้านขายลูกชิ้นต่อนะครับ
ร้านขายลูกชิ้นข้างวัดชัยวัฒนารามนะครับ
ก็มีชุดไทยมาทอดลูกชิ้นเลยนะครับ

สร้างแรงดึงดูดให้กับผู้ที่มาเที่ยวชมเป็นอย่างมาก
แม่ค้าขายลูกชิ้นบอกว่าแต่เดิมก็ขายอยู่ที่ตลาดน้ำ
พอย้ายมาขายที่วัดชัยวัฒนารามนะครับ
ขายหมดทุกวันกำไรวันละเกือบ สองพัน บาท

จะต้องเพิ่มลูกชิ้นเพื่อขายอีกเป็นเท่าตัว
ปกติก็ขายอยู่ตลาดอยู่แล้วนะคะ
ก็เลยเห็นที่นี่ก็แต่งชุดไทย
ก็เลยอยากจะดึงดูดเรียกลูกค้ามากขึ้น

วันธรรมดาก็เป็นพันขึ้นนะคะ

ถูกต้องตามรอยอเจ้าก็ขาดไม่ได้ค่ะกุ้งเผาน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ
ทีมข่าวเราก็เลยรวบรวมร้านกุ้งเผาเจ้าเด็ดอายุทยามาให้เลือกค่ะ ครับ
ร้านแรกร้านสายน้ำป้อมเพชรตั้งอยู่บนถนนอู่ทองนะคะ
ถัดจากป้อมเพชรไม่กี่กิโล ครับ
สุดาพรสิริเบนจพรเจ้าของร้านบอกว่าขายมาเป็นสิบปีแล้วค่ะ
ปกติเนี่ยเมนูกุ้งเผาขายดีอยู่แล้ว
พอละครดังคนสั่งเมนูนี้เยอะขึ้นไปอีกค่ะ
นอกจากมีรายได้เพิ่มแล้วทำให้นักท่องเที่ยวรู้จักอยุธยามากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ
มีค่ะส่วนมากปกติแล้วเนี่ย
คนมาเนี่ยก็จะมาทานสั่งกุ้งเผาเลยนะคะกุ้งแม่น้ำตัวใหญ่นะคะค่ะ

สวยมากมาเยอะมากเลยค่ะแล้วก็แต่งตัวสวยเป็นไทยเป็นชุดไทยอะค่ะ
แล้วก็มาทานข้าวก็ซึ่งเขามีความรู้สึกว่าดีแล้วก็อยากให้เป็นแบบนี้ตลอดไป
มากขึ้นค่ะมีมากขึ้นค่ะ
ใช่ค่ะปกติจะมีศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ

ดูมีมีเกือบจะทุกวันเลยค่ะค่ะ อ่า ค่ะ
และถ้าจะไปดูนะครับว่านักท่องเที่ยวมาเยอะมากน้อยขนาดไหนเนี่ย
ต้องถามนี่ฮะพี่ที่เป็นพนักงานจำหน่ายบัตรอยู่ที่หน้าทางเข้าวัดชัยวัฒนารามนะครับ
อย่างพี่พัชรีเนี่ยจำหน่ายบัตรเข้าวัดชัยวัฒนารามมากว่า สิบสาม ปีแล้ว

ตั้งแต่ขายบัตรเข้าชมวัดมาเนี่ยปกติแล้วคนมาเที่ยวชมไม่มากนักที่วัดชัยวัฒนาราม
แต่ตั้งแต่ละครดังออกอากาศทำให้แฟนละครมาเที่ยวชมตลอดทั้งวัน
ตั้งแต่เช้าจนถึงเย็น แล้วก็อยากเชิญชวนทุกท่านนะครับ
ให้แต่งกายชุดไทยมาเที่ยวเพื่อช่วยกันอนุรักษ์โบราณสถานด้วยนะครับ
ปกติเลยอะก็แปดร้อยถึงพันบางทีก็พันกว่าแล้วแต่ค่ะถ้าเป็นวันนักขัตฤกษ์ด้วยก็จะเป็นพันกว่ากว่า
ฒนารามที่พระนครศรียุธยานะครับรวมถึงวัดต่างในเขตอุทยานประวัติศาสตร์
เปิดให้เข้าชมตั้งแต่เวลาเก้านาฬิกาถึงสิบหกนาฬิกานะครับ
ค่าเข้าชมนี้ก็สำหรับคนไทยแค่สิบบาทเท่านั้นนะครับ

ถ้าผู้สูงอายุหกสิบปีขึ้นไป
นักเรียนนักศึกษานะครับแล้วก็เด็กนี่เข้าชมฟรีเลยนะครับ
ก็ขอเชิญไปเที่ยวชมกันได้นะฮะตามรอยโบราณสถานประวัติศาสตร์กันนะครับ